สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ
พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ถ้าหากวันนี้ใครได้มีโอกาสตื่นเช้า
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานคร

คงได้เห็นสายหมอกที่เข้ามาปกคลุมตามหัวเมือง
ตามจุดต่างนะครับแน่นอน
หมอกเหล่านี้นั้นเป็นหมอกที่เกิดจากความชื้นที่ตอนนี้ค่อย
เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา

ถูกบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
ไล่ออกไปซึ่งความชื้นเหล่านี้แหละครับ
หลังจากนี้ก็จะค่อยเข้ามาปกครุมเมืองของเราอย่างต่อเนื่อง

ที่จะทำให้อากาศนั้นร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้นนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะมีอยู่หรือเปล่า

จากการตรวจสอบเพราะว่าแนวกลุ่มฝนหลังจากนี้
ก็จะมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงในพื้นที่ภาคอีสานที่อยู่ติดกับบริเวณประเทศลาว
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวถ้าหากอากาศร้อนจัดร้อนอบอ้าว
ก็มีโอกาสที่จะต้องเจอกับเรื่องของพายุฝนฟ้าขนองส่วนพื้นที่อื่น
หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

โรคภัยไข้เจ็บก็มีเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะหนึ่งโรคตอนนี้ที่น่ากลัวเหลือเกิน
ก็คือโรคพิสุนักบ้านนั่นเอง

สำหรับใครที่เป็นโรคนี้
อย่างแรกเลยถ้าหากถูกสัตว์กัดมีอาการเป็นไข้ต่ำเจ็บคอเบื่ออาหาร
จากนั้นรู้สึกปวดแสบปวดร้อนบริเวณที่โดนกัดแล้วแผล
ถึงแม้ว่าจะแห้งสนิทดีแต่ก็ยังปวดอยู่
นี่แหละครับเป็นสัญญาณว่าคุณติดเชื้อโรคพิสุนักบ้าน

คือน้ำลายไม่ลงกินอาหารลำบาก
เพราะว่ามีอาการเจ็บคอเกรงกล้ามเนื้อบริเวณที่ใช้ในการกลืนนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอาการกลัวน้ำกระสับกระส่าย
ไม่ชอบแสงสว่างลมและเสียงดัง
อาจมีน้ำลายเหนียวข้นออกมาจากปากสุดท้ายอาจจะไม่ได้สติ
มีอาการชักอมภาษณ์และเสียชีวิตในที่สุด
นี่คือความน่ากลัวของโรคพิสุนักบ้า
ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าสัตว์เลี้ยงเรามีลักษณะแบบไหนบ้าง
ที่แสดงว่าติดโรคพิสุนักบ้ามาจากนอกบ้าน
สังเกตดูดีถ้าหากมีพฤติกรรมแตกต่างออกไปจากเดิม
ชอบกัดสิ่งของมีน้ำลายยืดเหนียวออกมา
รู้สึกกระสับกระส่ายนะครับไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้
ทำลายข้าวของนี่แหละครับเป็นสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่า
เลี้ยงเราตอนนี้อยู่ในภาวะที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
จากโรคพิสุนักบ้าแล้วอาหารตอนนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เน่าง่ายเสียง่ายรวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ก็เป็นผลพวงที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแอกว่าปกติด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวที่เอามาเตือนให้กับทุกคน
ติดตามกันหน่อยนะครับในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปวนแบบนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ